ที่ข่าวนี้ค่ะช่วงนี้หน้าร้อนแบบเป็นทางการแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ว่ายน้ำเนี่ยขนกันมาเป็นกองทัพเลยค่ะ
เริ่มกันที่สาวคนแรกแหม่สวยระดับจักรวาลนะ
เอมมี่มอร์นั่นเองนะคะเอมมี่มรกฏบอกเลยว่าภาพเดียวเกี่ยวหัวใจได้อยู่หมัดนะจ๊ะ
คุณผู้ชมดูตามภาพไปพร้อมกันรูปที่คุณพี่เอมมี่เขาโพสต์เอาไว้แซ่บแล้วนะ
แคปชั่นคุณพี่เขาแซ่บกว่าค่ะ
เขาออกตัวไว้แบบนี้บอกว่าไม่ต้องห่วงว่าโพสต์รูปชุดว่ายน้ำแล้วสามีจะห่วง
ไม่จ้าสามีบอกด้วยความภาคภูมิใจไว้เลยว่ามีของก็ต้องโชว์
แซ่บทั้งคุณพี่เขาและคุณสาของคุณพี่เขาเลยนะคะโอ้โหสุดยอดค่ะ
ละจากสายตาจากช่วงหุ่นอกเอวทั้งหลายไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าหุ่นดีมากดูแลตัวเองดีมากจริงเลย
หุ่นดีมากเลยนะคะ แล้วก็คุณเจมส์นะสามีเขาว่าคุณผู้ชมค่ะก็ชอบโพสต์รูปภรรยาแบบว่าเซ็กซี่แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำ ภรรยาดูแลตัวเองดี

ว่าแล้วเซ็กซี่เจอช็อต หันหลังเข้าไปโอ้โหตายเรียบทำตัวไม่ถูกเลยค่ะเนี่ยแค่ท่าโพสเบาๆนะยืนหันหน้าหันหลังไปมาแค่นี้ หนุ่มๆมากดไลค์รัวๆเลยคุณผู้ชมค่ะต้องชื่นชมเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งสาวเนี่ยดูแลตัวเองดีจริงๆค่ะ อืม
เราติดตามตลอดเลยนะเพราะวุ้นเส้นใส่ชุดว่ายน้ำกี่ครั้ง
เป๊ะเสมอหุ่นดีตลอดที่สำคัญผิวของเธอ นัมเบอร์วันเลยจ้ะ
พูดถึงหุ่นดีคนนี้เลยนะคะคุณยิปซีค่ะ

อาบแดดนะคะโอ้โหนัมเบอร์วันอีกเช่นเดียวกันนะคะ
นัมเบอร์วันมีหลายคนมากด้วยความที่เธอแข็งแรงฟิตมากนะคะ
เข้าฟิตนงฟิตเน่นโชว์หุ่นตลอดคุณผู้ชมนะคะ
ทริปล่าสุดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเธอไปเที่ยวทะเลกับแก๊งเพื่อนสาวไม่กลัวแดดนะจ๊ะ
เพราะว่าหุ่นดีเธอชอบผิวเข้มโอ้ใช่นะคะแล้วก็จัดเต็มนะคะแฟชั่นเซ็ตชุดว่ายน้ำ
นางบอกว่าให้บันเทิงไทยรัฐรอดูเลยเพราะว่าเดี๋ยวเธอจะมีอีกหลายชุดนะคะ

การออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้หุ่นดี